อีกหนึ่งเรื่องถ้าพูดถึงเกมนี้เชื่อว่าแฟนกีฬาที่เล่นเกมเนี่ยน่าจะรู้จักกันดี
ซึ่งในงานนี้อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะก็มีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานในงาน
ถูกประสงค์ของงานก็คือเพื่อสร้างให้เกิดการแข่งขันอาชีพ
ผูกกับสโมสรฟุตบอลอย่างเป็นทางการ
ตอนนี้นะครับผู้พัฒนาเกมก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของฟุตบอลไทย

ถูกต้องเราก็ต้องตามกระแสให้ทันนะพัฒนาต่อไปเรื่อยนะคะ
เงินรางวัลไม่ใช่น้อยนะเพราะว่าผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
และในฤดูการถัดไปเงินรางวัลเพิ่มขึ้นด้วยจากหนึ่งล้านในครั้งนี้เพิ่มเป็นสามล้านในครั้งหน้า

มีนักเตะไทยเนี่ยแล้วก็เป็นสโมสรไทยที่ได้รับการซื้อลิขสิทธิ์อย่างแท้จริง
มันจะแบบโดนจิตโดนใจแฟนบอลไทยมาก
ก็ดูแล้วเชียร์กันสนุกด้วยแล้วเป็นกีฬากำลังที่ได้รับความนิยม
ผมว่ามันเป็นแนวทางที่ดีนะถ้ามองไปในสมัยก่อนหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย
แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็ทำให้ลีกของญี่ปุ่นเองก็บูมด้วย
ส่วนไทยลีกที่หลายคนบอกว่าตอนนี้เริ่มคนดูน้อยลงหรือเปล่า
อาจจะช่วยผลักดันกันให้พัฒนามากขึ้น
ไทยก็ถือว่าเป็นชาติแรกนะครับที่ได้เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกันกับทางโคนามิในย่านอาเซียนนะ